นี่แหละค่ะแม้ว่าสถานการณ์ของสภาพอากาศนั้นจะเห็นว่ามลพิษเนี่ยมีค่อนข้างมากทีเดียว
ก็ยังคงมีประชาชนบางส่วนที่ใช้ชีวิตกันตามปกติ
แต่ถ้าใครที่เป็นห่วงเป็นใยเรื่องสุขภาพ
ก็อาจจะต้องซื้อหน้ากากอนามัยมาใช้กันมากขึ้นค่ะ
ผลสำรวจที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ก็เลยพบว่าตอนนี้หน้ากากอนามัยในร้านขายยาบางพื้นที่นั้น

ต้องมีการสั่งสต๊อกกันใหม่เข้ามาเพิ่มจำนวนมากเลยค่ะ

พนักงานร้านขายยาแห่งหนึ่งในย่านลาดพร้าว
กำลังขนกล่องบรรจุหน้ากากอนามัย
เพื่อเติมลงในสต๊อกเก่าที่กำลังหมดลงอย่างรวดเร็ว
หลังจากมีกระแสข่าวพบฝุ่นละอองในอากาศ
เกินค่ามาตรฐานในกรุงเทพมหานครจำนวนมาก
ส่งผลให้ยอดขายหน้ากากอนามัยร้านนี้
พุ่งสูงขึ้นถึงเจ็ดเท่าตัว
ยอดขายก็เพิ่มขึ้นนะครับช่วงนี้มีมีคนที่เขาให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพเนี่ยเยอะเหมือนกันบางคนก็ซื้อซื้อยกโหลเลยยกกล่องกล่องละโหลอะไรเงี้ยครับจากเดิมเนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่มันกรองละเอียดเนี่ย ก็นานๆขายทีกล่องสองกล่องเนี่ยใช้เวลานานเลยแต่ช่วงนี้นี่เขาเขายก ยกลังอะลังหนึ่งโหลหนึ่งอะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่สำรวจในย่านเดียวกัน
ก็พบว่าประชาชนต่างได้รับผลกระทบจากสภาวะที่เกิดขึ้น
แต่ก็ยังไม่มีการใส่หน้ากากอนามัยกัน
เพราะมองว่าไม่สะดวกต่อการดำเนินชีวิต
อัดและหายใจไม่ออก
มลพิษก็เยอะนะคะแบบขุ่นควันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หายใจก็แบบรู้สึกหายใจไม่ค่อยเต็มปอดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบมีกลิ่นมลพิษกลิ่นควันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่แมสใช่ไหมคะอ๋อมันใส่แล้วมันรู้สึกแบบอึดอัดอะ

แล้วมันรู้สึกแบบอับมันยิ่งอับเข้าไปใหญ่ค่ะ
มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ใส่หน้ากากอนามัย
เพื่อป้องกันมลภาวะที่เกิดขึ้น
เช่นพนักงานรัฐวิสาหกิจรายนี้
เนื่องจากป่วยเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว
ก็คือมันก็จะมีอาการแพ้ฝุ่น
อย่างนี้ถ้าไม่ใส่แมสเนี่ยเราก็จะจาม

มหะค่ะ เป็นมานานหรือยังครับ อ๋อ

แต่ก่อนไม่ใส่นะรู้สึกอึดอัด
แต่พอเดี๋ยวนี้พอใส่เรื่อยเราก็ชินแล้ว

มันก็ช่วยลดอาการแพ้ฝุ่นได้
ฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐาน
ถูกตรวจพบตั้งแต่กลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา

มาจากปริมาณรถยนต์ที่มีจำนวนมากถึง เก้าล้านเจ็ดแสน คันในกรุงเทพ
รวมถึงมาจากการเผาสิ่งของในที่โล่ง
โครงการก่อสร้างต่างที่มีอยู่จำนวนมาก
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรออกมายืนยันว่า
สถานการณ์ฝุ่นละอองในเมืองกรุงไม่ได้เลวร้าย
ประชาชนยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ

ไม่ได้เกินค่ามาตรฐานในทุกพื้นที่
ส่วนพื้นที่ที่มีค่าเกินมาตรฐาน

คือกลุ่มผู้สูงอายุหญิงตั้งคันและเด็กเล็ก
หากจำเป็นต้องมีกิจกรรมนอกบ้าน
ขอให้ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาด

ก็เพียงพอแล้วในการป้องกันค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน